ก็เหมือนว่าจะซบเซาลงไปนะครับ

ที่ทำให้สายการบินแอร์เอเชียประเทศไทย
ได้มีการสนับสนุนให้นักเทนนิสระดับเยาวชน
แข่งขันในต่างแดนเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์

หลายคนมักจะนึกถึงเทนนิสอาชีพรายการใหญ่ๆ
เพราะเป็นรายการที่รวมสุดยอดนักเทนนิส
ระดับแนวหน้าของโลกไว้มากมาย

การแข่งขันเทนนิสรายการที่เราควรให้ความสำคัญมากที่สุดคือ
การแข่งขันเทนนิสในระดับเยาวชน

ก้าวข้ามไปสู่การเป็นนักเทนนิสอาชีพในอนาคต
ด้วยเหตุนี้แอร์เอเชียประเทศไทย

และให้การสนับสนุนกับนักเทนนิสเยาวชนไทยกลุ่มหนึ่ง

กับการเดินทางไปแข่งขันเทนนิสเยาวชนในต่างประเทศ

เด็กก็เวลาเข้าไปเมืองไทยเนี่ย
เด็กก็จะมีฝีมือที่มากขึ้นพัฒนามากขึ้น
เด็กได้เห็นอะไรที่มันแปลกใหม่
แล้วมันทำให้เด็กรู้ว่าเราควรที่จะพัฒนาสิ่งไหน

ทั้งเครียดเสียใจสนุก ได้เจอเพื่อนได้หลายอย่างครับ
ถ้าน้องอยากแบบถ้าอยากเป็นอาชีพจริง
อาจจะแบบมีความกดดันหน่อยแต่ก็ต้องแบบทนนะครับ
ถึงน้องๆเยาวชนนะครับที่สนใจ

แอร์เอเชียบินสู่ฝันปีที่ หก นะครับ
ก็สมัครกันได้เลยครับ
แล้วเจอกัน Black hair. If I cut you open, baby, I can repair and bandage you.